มาดูเรื่องแท็กซี่ผู้โดยสารค่ะมีปัญหากันอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้ผู้โดยสารเขาบอกว่าเรียกแท็กซี่ไปส่งที่รามอินทรานะคะ
แต่ว่าคนขับเนี่ยพาออกนอกเส้นทางแล้วเขาก็รู้สึกไม่ปกติ
เขาก็เลยจะขอลงแล้วก็ขอบัญชีเพื่อที่จะโอนเงินให้
แต่ว่าแท็กซี่ตอบกลับมาด้วยวาจาที่ไม่สุภาพ
ก็เลยเป็นประเด็นอย่างในคลิปค่ะ
นิสัยไม่ดีตรงไหนคะพี่ พี่พูดกับหนูยังไง ทำไม พี่พาหนูอ้อมเหรอ ทางอ้อมทำไม พี่พาหนูอ้อมทำ
พี่พาหนูอ้อมทำไม เอาข้องใจอะไรอะ ไม่ได้

แล้วมึงมึงพูดว่าไง ทำไมไม่กลับรถน้องบอกไหม พูดว่าไง
ใคร เป็นลูกค้าพี่ไง พี่ต้องให้เกียรติหนูไหม ทำไมต้องให้เกียรติมึงอะ
หนูเป็นลูกค้าพี่ไงคะ
นะปะทะคารมกันริมถนนแบบนี้เลยนะคะ
ผู้โดยสารท่านนี้ก็ส่งไปร้องเรียนที่เพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าแท็กซี่คันนี้พูดจาไม่ดีใส่แล้วข่มขู่จะทำร้ายร่างกายด้วย
อยากจะให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบหน่อยค่ะ

ซึ่งเธอก็บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย

จากหน้าโรงเรียนสารวิทยาพหลโยธิน
ให้ไปส่งถนนรามอินทรากมสี่

ปกติต้องกลับรถแต่เขากลับที่จะขับตรงไป

เธอก็เลยต้องขยับมาด้านหลังเบาะคนขับนะคะ
โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยเธอบอกว่ามีท่าทางเลิกลักขยับตัวไปมา
กลัวว่าจะเป็นการเสพยาเสพติดนะคะ
สุดท้ายเธอคิดว่าไม่ไหวแล้วขอลงรถดีกว่า

ถึงจุดนี้ค่ะโชเฟอร์แท็กซี่ตอบกลับมาเสียงดังนะคะ
ด้วยคำที่ไม่สุภาพประมาณว่าไม่มีบัญชีอยากลง
ก็เดินไปกดเงินมาเธอก็เลยลงไปกดเงินมาให้
แล้วก็เกิดการปะทะคารมกัน อย่างในคลิปนี่แหละค่ะ เต้สวัสดีครับ
สิ่งแรกที่หนูสัมผัสได้เลยคือกลิ่นบุหรี่ แรง ในทางที่แบบเราไม่รู้จักเลย
ทีนี้ก็เลยแบบไม่เคยด้วยความที่ไม่เคย
ก็เลยโทรหาแฟนบอกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคอะมันรู้สึกแบบ ไม่กลัว

ตอนที่ว่าโทรหาแฟนนะคะ

เขาก็ด่าแฟนหนูในสายเลย เขาได้ยิน

บอกมึงจะอะไรนักหนามึงมีปัญหามาก
มึงก็ลงรถกับกูไปคิดว่ามึงมีอันนั้นแล้วมึงจะทำได้เหรอ

ใช้คำพูดแบบนี้คือหนูก็ลูกค้าพี่คนนึงอะหนูก็ใช้บริการพี่อะหนูไว้ใจพี่นะที่แบบเออ พาหนูมาแบบกลับบ้านหน่อยอะ แต่คือเขาแบบเขาพาหนูออกนอกเส้นทางซึ่งซึ่งหนู
ไม่รู้เลยว่าแบบต้องไปยังไงต่อ
เนี่ยค่ะแต่ว่าคลิปที่ได้นำไปมอบให้ตำรวจเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบแล้วตำรวจก็พบว่าการกระทำของโชเฟอร์เข้าข่าย
ดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าใช้กิริยาวาจาไม่สุภาพ
กับผู้โดยสารแล้วก็แต่งกายไม่ถูกระเบียบด้วยค่ะ
เดี๋ยวก็คงจะมีการเรียกคนขับรถแท็กซี่คันนี้
มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ